เขาบอกว่าที่สุพรรณบุรีเขามีประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานนะคะ
เป็นการห่มเจดีเก่าแก่แห่ผ้าแปดสี
เอาไปห่มเจดีกว่าสี่ร้อยปีเดี๋ยวลองไปดูภาพบรรยากาศหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะนะคะเป็นงานแห่พิธีผ้าแปดสีอะแปดสีจริงๆ

บรรยากาศสุดคึกคักสนุกสนานเลย
เพราะเขาบอกว่าเป็นงานบุญใหญ่ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ของชาวบ้านตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรีค่ะ
ก็จะมีประชาชนพุทธศาสนิกชนมากันเต็มเลย
เพื่อที่จะเอาผ้าแปดสีไปห่มองค์พระเจดีเก่าแก่
ซึ่งเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
กรุงศรีอยุธยานับถึงปัจจุบันเนี่ยก็อายุกว่าสี่ร้อยปีแล้ว
เป็นประเพณีห่มนะคะผ้านะคะองค์พระเจดีหนึ่งเดียวในสุพรรณด้วย
เขาบอกจัดขึ้นทุกปีนะมาหลายชั่วอายุคนสืบสารกันต่อไปแบบนี้แหละค่ะ
ผ้าแปดสีเนี่ยเขาบอกว่าพุทธศาสนิกชนมาร่วมบุญ
จะมีการเขียนคำอธิษฐานขอพรลงบนผ้าตามสีประจำวันเกิดของแต่ละคน
แต่ถ้าใครบอกว่าไม่รู้วันเกิดก็จะเขียนลงบนผ้าสีขาว
แล้วก็ผ้าเนี่ยเอาไปห่งอมพระเจดีมีแปดสีเพราะว่าจะได้ร่วมกันนะคะ
ทีนี้ก็จะมีการแห่แห่จากวัดเถนพลายมาเวียนรอบองค์พระเจดีย์เก้ารอบเลยนะ
ก็จะมีเหล่าบรรดานางรำเครื่องแห่มาร่วมขบวนสนุกสนานคึกคักค่ะ
ก็สวยงามจริงนะคุณผู้ชมลองดูเขาเอาไปห่มแบบนี้นะคะโดยรอบ
พระสงฆ์ก็จะมาสวดเจริญพระพุทธมนต์และถวายอมหงพระเจดีย์
แหมแน่นอนงานแบบนี้นักเสี่ยงโชคต้องมา
หลายคนมารอลุ้นเลขหางประทัดเอาเลขไปเสี่ยงโชคกันค่ะ
จะได้เลขอะไรคุณผู้ชมก็ส่องมองกันเองนะคะ

ไม่รู้ล่ะค่ะแต่ว่าใครโชคดีก็เป็นโชคของคนนั้นไป
มาแล้วนี่นี่ ลองดูอันนี้เลขประทัดเลขประทัด
เขาก็รุมไปดูกันอย่างเงี้ยถ่ายรูปเก็บกันไว้ใครจะเห็นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ
เห็นใช่ไหมคุณผู้ชมทันใช่ไหมคุณผู้ชม เห็น เห็นไหมล่ะ

พระครูพิสุทธิรัตนาพรบอกแบบนี้ว่านอกจากจะมีการ
ห่มผ้าองค์พระเจดีแล้วนะคะ
วัดเถนพลายยังจัดงานประจำปีค่ะ
ไหว้พระปิดทองหลวงพ่อห้าพี่น้อง
ก็จะประกอบไปด้วยหลวงพ่อโตหลวงพ่อดำหลวงพ่อสีชมพู
แล้วก็ยังมีบารมีของท้าเวสสุวรรณโชคดี
ท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้อีกด้วยค่ะ